ไปดูกันที่การแข่งขันฟุตซอลชิงช้ำโลกที่ประเทศโคลัมเบียกันบ้างนะครับ
ผลงานของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเมื่อเช้านี้
เกมนี้นั้นทีมฟุตซอลทีมชาติไทยถือว่าสร้างสถิติใหม่เกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว
แต่โดยรวมแล้วทีมงานของทีมฟุตซอลชุดนี้ยังคงไม่ค่อยพอใจกับเกมนัดนี้เท่าไหร่นะครับ
ทีมชาติไทยนะครับขวาชัยชนะนัดแรกได้แล้วครับ
ในศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบีย

จากที่ตามหลังคิวบาร์อยู่ศูนย์ประตูต่อสามในช่วงต้นครึ่งแรก
พลิกกลับมาชนะ แปดต่อห้า ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ทีมชาติไทยนั้นยิงเยอะที่สุดต่อหนึ่งนัดในฟุตซอลโลกยิงไปถึงแปดประตูนะครับและยังชนะด้วยผลต่างที่มากที่สุดในฟุตซอลโลกผลต่างสามประตูครับ
ซึ่งก็มากกว่าเกมที่ชนะสหรัฐอเมริกา ห้าต่อสาม ในปี สองพันแปด
และชนะคอสตาริกา สามต่อหนึ่ง ในปี สองพันสิบสอง นะครับ
อย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมทีมงานของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
เผยว่ายังไม่พอใจกับฟอร์มโดยรวมในเกมนัดนี้
ที่เสียให้กับคิวบาร์ถึงห้าประตู
ซึ่งสุภวุฒิเถื่อนกลางนักเตะไทยคนแรกนะครับ
ที่ทำแฮทริกในฟุตซอลโลกและเป็นดาวยิงสูงสุดของไทย
รายการนี้ที่แปดประตูก็หวังว่าจะทำได้ดีขึ้น
ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา หกนาฬิกาตามเวลาของไทยครับ สามประตูนี้ก็ผมก็ถือว่ายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับในในลูกเกมด้วยครับส่วนสามประตูที่ได้มาก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะครับที่ช่วยกันเล่นวันนี้แล้วก็ช่วยกันทำประตูแล้วก็ช่วยทำให้ผมมีโอกาสในในจังหวะยิงมากๆครับในเกมนี้ครับแมตช์สุดท้ายที่เราเจออียิปต์ครับก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจมาให้พวกเราครับแมตช์นั้นก็ถ้าเราเก็บสามแต้มได้
ซึ่งแม้ว่าไทยนั้นจะมี สาม คะแนนและประตูได้เสียเท่ากับอียิปต์นะครับ
แต่ไทยนั้นยิงได้มากกว่าครับทำให้ตอนนี้รั้งอันดับที่สองของกลุ่มนะครับ
เกมสุดท้ายก็ไทยนั้นจะไปตัดกับอียิปต์
ไปดูกันว่าใครนั้นจะสามารถรักษา
แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยการเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับ